ตอนนี้เนี่ยพอเวลาเรามีการเปลี่ยนราชการ
เรื่องของธนบัตรเรื่องของเหรียญก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน
ทีนี้หลายคนก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะแล้วเหรียญเก่าที่ใช้อยู่จะถูกเรียกคืนมา

ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเรื่องนี้กรมธนารักษ์ออกมาให้คำตอบแล้วนะคะ
นางสาวอมรรัฐกล่ำภพรองอธิบดีกรมธนารักษ์ก็ออกมาบอกค่ะว่า
จะไม่มีการเรียกคืนเหรียญกระสาปรัชกาลที่เก้าออกจากระบบ
ก็คือให้ประชาชนสามารถใช้เหรียญใช้จ่ายได้เหมือนเดิม

โดยกรมธนารักษ์บอกว่าจะปล่อยให้เหรียญหมดสภาพ
อายุการใช้งานประมาณห้าปี
จากนั้นถึงค่อยผลิตเหรียญใหม่ของรัชกาลที่ สิบ
ทดแทนเหรียญเก่าที่ชำรุด
โดยที่ผ่านมาโรงกระสาปได้ผลิตเหรียญกระสาปรัชกาลที่สิบ

นำออกมาใช้หมุนเวียนในระบบ หกร้อยสิบห้า ล้านเหรียญ
หรือคิดเป็นสัดส่วนร้อยละสองของเหรียญกระสาปทั้งหมด สามหมื่น ล้านเหรียญ
รวมมูลค่าก็คือประมาณ หกหมื่น ล้านบาท
และปีนี้ก็ตั้งเป้าผลิตเหรียญเพิ่มเติมกว่า สองพันแปดร้อยห้าสิบสาม ล้านเหรียญ
และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งก็คือปีหน้า
มีกำหนดจะผลิตเพิ่มอีก สามพัน ล้านเหรียญ
เพื่อทดแทนเหรียญเก่าที่หมดสภาพแต่ละปีนะคะ
นอกจากนี้กรมธนารักษ์ก็เตรียมวางระบบการจองเหรียญกระสาปที่ระลึก
เมื่อเวลามีพระราชพิธีหรือว่าในโอกาสสำคัญ
จะได้ลดการเข้าคิวต่อแถวยาวเหยียดในการจับจองพื้นที่ของประชาชน
โดยจะหันมาใช้ระบบจองผ่านออนไลน์ของกรมธนารักษ์
เพื่อจะได้ส่งมอบเหรียญส่งถึงบ้านได้โดยตรงด้วย